คุณผู้ชมครับมาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินชะตาชีวิตของครอบครัวแม่ทิพย์จากจังหวัดสระแก้วนะครับกับการตอบคำถามถูกหมดหรือไม่ในสี่ข้อถ้าถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าถูกหมดสี่ข้อรับหนึ่งล้านบาท
ขอให้เป็นโอกาสดีกับครอบครัวของแม่ทิพย์นะครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรก
จากเรื่องตายอรไทยครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตายอรไทยมีฉายาว่าอะไร

เลี่ยนเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
สาวดอกย่าและราชินีลูกทุ่ง
ซึ่งเป็นคำตอบที่

สาวดอกย่าและราชินีลูกทุ่งนะครับ
คุณตายอรไทยเจ้าของฉายานี้
เป็นนักร้องที่มียอดขายสูงที่สุดของวงการลูกทุ่งไทย
โดยสามารถทำยอดขายทะลุถึงหนึ่งล้านตลับ
ทั้งหมดสามอัลบั้มติดต่อกัน
แล้วก็จะมีอยู่เพลงหนึ่งที่ฮิตติดหูมากสำหรับตายอรไทย
ได้รับฉายานี้นั่นก็คือดอกย่าในป่าปูน

ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ ห้าพัน บาท
ลุ้นกันข้อต่อไปนะครับว่าข้อต่อไป
ถ้าถูกอีกหนึ่งข้อครึ่งทาง
เราจะได้มีโอกาสไปลุ้นเงินล้านกัน
ผมถึงได้บอกนะครับว่าไม่อยากให้ใคร
ก็แล้วแต่ที่มาผิดแม้แต่ข้อเดียว
มันมีผลต่อเงินรางวัลด้วยนะครับ

ได้ครับผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องจังหวัดสะแก้วครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ประตูของสารหลักเมือง จังหวัดสระแก้วมีสีอะไร

พ่อเลือกตอบตัวเลือกที่สามสีทอง

คำตอบที่ถูกต้องคือสีแดงครับ

เพราะว่าสารหลักเมืองจะทาด้วยสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ

เพิ่งข้อเดียวยังอยู่อีกสองข้อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องน้องแกะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ไม่ใช่ข้อควรจำที่อยู่บนถุงยา
โรงพยาบาลจิตเวชสะแก้วราชนครินทร์

แม่เลือกตอบตัวเลือกที่๓
ดูวันหมดอายุของยาทุกครั้งที่ใช้
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถุงยาของโรงพยาบาลจิตเวชที่สาแก้ว

มีอยู่ข้อเดียวที่บอกว่าไม่ได้มีอยู่บนถุงยานั้น

ตอนนี้ครอบครัวของแม่ทิพย์นะครับ
จากจังหวัดสะแก้วรับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท

ข้อนี้เป็นของน้องออยที่ขึ้นมาตอบนะครับกับคำถามในเรื่องอาหารครับ
ตราสัญลักษณ์ของปลากระป๋องตราสามแม่ครัว
คนซ้ายมือที่ถือฝาหม้อใส่เสื้อสีอะไร

น้องออยเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
สีเหลืองซึ่งเป็นคำตอบที่

คนซ้ายมือสุดในปลากระป๋องตราสามแม่ครัวนะครับ

ครอบครัวของแม่ทิพย์จากจังหวัดสาแก้วนะครับ
ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้หนึ่งหมื่นบาท
วันนี้เราอาจจะไม่ได้ทุนสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
แต่เงินหนึ่งหมื่นบาทบางทีมีค่าและมีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้เขา

คิดว่าจะนำเงินนี้ไปต่อชีวิตในส่วนใดก่อนครับ
จะไปใช้หนี้เขาก่อนค่ะ
เพราะเงินเขาเขาก็คงมีความจำเป็นต้องใช้เหมือนกัน
เขาให้เรามาใช้ตั้งนานแล้ว
พอเรามีเราก็จะคืนเขาค่ะ
เป็นบุญบารมีของครอบครัวที่มีโอกาสได้มาในรายการ เกมต่อชีวิตนะคะ
ถือว่าต่อลมหายใจให้ครอบครัวเราไปได้

ผมเชื่อครับว่าแฟนรายการเกมต่อชีวิตเป็นคนที่มีน้ำใจและคนไทยทุกคนครับ
เป็นคนที่มีน้ำใจไม่ทิ้งกันแน่นอน
ยามเห็นคนตกทุกข์ได้ยากเราเกิดมาในสังคมไทย
ผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ถ้าเป็นไปได้นะครับใครอยากจะช่วยเหลือครอบครัวของแม่ทิพย์
ตามกำลังศรัทธาครับถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
ขอกลับขอบพระคุณล่วงหน้าครับและอนุโมทนาบุญด้วยครับ
ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณแม่และพ่อมากนะครับขอบคุณทุกชีวิตครับ
บางทีนะครับคุณผู้ชมทุกข์หรือสุขที่เกิดขึ้น
อาจจะไม่เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา
หากแต่อยู่ที่จิตใจของเราต่างหากครับที่จะเข้าไปทุกข์หรือว่าสุข
ลองถอยออกมาเป็นคนนอกแล้วมองเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรา
อาจจะทำให้เรามีสติออกจากทุกข์นั้นได้อย่างถาวรจริงนะครับ
เปลี่ยนสถานการณ์ไม่ได้ลองเปลี่ยนที่ใจเราดูครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวที่มีวิกฤตนะครับอย่าท้อนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ก เกมต่อชีวิต พบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
วันนี้เกมต่อชีวิตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
วันนี้ครอบครัวของแม่ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
เงินทุน หนึ่งหมื่น บาทก้อนนี้จะนำไปใช้หนี้ค่ะ
หากครอบครัวไหนที่มีวิกฤตชีวิตเหมือนครอบครัวแม่นะคะ

ติดต่อเข้ามาที่รายการเกมต่อชีวิตนะคะ
ก็จะมีโอกาสได้เข้ามาร่วม เอ่อตอบคำถามเหมือนครอบครัวของแม่ค่ะ